ชายชวนเพื่อนไปเล่นน้ำ
แล้วไปเล่นน้ำคือเด็กผู้ชายค่ะ

แต่เจอเป็นร่างอยู่ก้นสระแล้วค่ะ ครับ
คุณแม่ร้องไห้

แล้วก็ได้ร่างน้องขึ้นมาจากก้นบ่อ
ตรเด็กสิบเอ็ดนะคะโอ้โห

ผู้ใหญ่ยังโอ้โหถ้าว่ายน้ำสี่เมตร
ก็แย่เลยแล้วบ่อตรงนี้นะคะ
เป็นบ่อสำหรับเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อการเกษตรนะคะ
น้องเนี่ยคือน้องกรวิทย์อายุสิบเอ็ดปี
อยู่ในชุดคือเสื้อยืดคอกลมกางเกงขายาว
คุณหมอบอกว่าตัวน้องขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ
คุณผู้ชมดูสิสระน้ำมันกว้างมากเลยนะ
จุดตรงนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าหลังจากที่เลิกเรียนแล้ว
ตัวของน้องกรวิทย์พร้อมกับเพื่อนมากันห้าคน
ก็ชวนกันมาเล่นที่เบาะน้ำตรงนี้ค่ะแอบผู้ใหญ่มาเล่น
แล้วระหว่างนั้นน้องกรวิทย์เองกระโดดจากท่อลงไปในน้ำ
แล้วหลังจากนั้นก็หายไปหายไปเป็นสิบนาทีเลย
เพื่อนก็ยังคิดว่าสงสัยกรวิทย์ดำน้ำหรือเปล่า
แต่มันนานเกินไปสิบนาทีก็แล้วยี่สิบนาทีก็แล้ว
ยังไม่โผล่ขึ้นมาเพื่อนเลยไปตามชาวบ้านให้มาช่วย
ชาวบ้านก็ใช้เวลาอยู่ประมาณยี่สิบนาที
เจอร่างน้องเสียชีวิตอยู่ที่ก้นสานะคะ
ญาติก็นำศพกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปค่ะ